แล้วก็มาถึงวินาทีที่สำคัญนะครับคุณผู้ชมครับวินาทีต่อไปนี้จะตัดสินอนาคตครอบครัวของป้าอีทจากจังหวัดสมุทรปราการว่าจะได้รับทุนไปต่อชีวิตเท่าไหร่เรามาร่วมลุ้นและเป็นกำลังใจไปพร้อมๆกันนะครับถ้าตอบถูกทั้งหมดสี่ข้อรับทุนไปต่อชีวิตสูงสุดหนึ่งล้านบาท
ยังไม่หมดเท่านั้นนะครับคุณผู้ชมครับเรามีของขวัญสุดพิเศษให้กับทุกครอบครัวที่มาร่วมรายการของเรา
จากการตอบถูกในแต่ละข้อจะได้สิทธิ์เลือกกุญแจเพื่อไปขายตู้โบนัสจำนวนสี่ตู้
จะมีเวลาไขกุญแจแต่ละดอกนะครับคุณผู้ชมยี่สิบวินาที
และข้าวสารหนึ่งร้อยกิโลกรัมอีกหนึ่งตู้

พร้อมแล้วผมจะเลือกเฉลยข้อแรกจากเรื่องยอดรักสลักใจครับ
เวลาป้าเขาทำกับข้าวเขาก็เอื้อเฟื้อฉันเรื่อยแหละ
ไปเก็บผักเก็บทีไรก็มาแบ่งทุกที
ฉันมีอะไรฉันก็แบ่งให้แก
และคำถามสำหรับเรื่องนี้ก็คือ
ยอดรักสลักใจเกิดที่อำเภออะไร
ข้อสามแล้วกันตะพานหินค่ะ

ถูกต้องถูกต้อง ถูกต้องเลย ถูกถูกถูกถูกถูกถูกถูกค่ะ
ถูกถูกถูก ถูกถูกถูกถูก ถูกต้องถูกต้องถูกต้องเป็นคำตอบที่ถูกต้องค่ะ
ถูกต้องถูกต้องถูกต้องถูกต้องถูกต้องถูกต้องถูกต้องถูกต้องถูกต้อง

ถูกครับ

ถูกต้อง
ยอดรักสลักใจมีชื่อเล่นว่าแอ๋วเกิดวันที่หกกุมภาพันธ์พศสอง
ที่ตำบลงิ้วลายอำเภอตะพานหินจังหวัดพิจิตร
ข้อแรกผ่านไปแล้วครอบครัวของป้าอีทจากสมุทรประการได้รับเงินทุนไปต่อชีวิต ห้าพัน บาท
และได้กุญแจต่อชีวิตหนึ่งดอก

รอกลับไปบ้านกับป้าด้วยนะครับในวันนี้

จากเรื่องข้าวเหนียวหมูครับ
นี่แหละ
เดินออกไปข้างนอกปากซอยถามเขาตามบ้านว่ามีงานบ้านให้ทำไหม
ให้ล้างบ้านถูบ้านซักผ้าหรือรีดผ้า
เพื่อจะได้นำเงินมาจุนเจือครอบครัว
เพื่อความอยู่รอดของแต่ละวัน
แต่ทีนี้ก็อายุเราร่างกายเราสุขภาพเราก็ไม่ค่อยมีคนจ้าง
มีก็นานครั้งที่หางานให้ทำเล็กน้อย
ถึงจะได้น้อยได้มากห้าสิบร้อยหนึ่ง

บรรจุข้าวเหนียวหมูทอดใส่ถุง
พร้อมขายจำนวน สิบสองชุด ภายใน เวลาสาม นาที ไปเลยไปรอให้ สัญญาณ นะครับป้าแมว เสร็จแล้วเร็วตี
อีททำได้หรือไม่ได้ครับ
ได้ได้ได้ได้ ได้ได้ได้คุณดิ

ดีใจด้วยนะป้านะ ทำได้

เรามีรถขายของแล้ว

สิบสองเร็วป้าแมวป้าแมวเสร็จแล้วเร็วสี่ สอง
นาทียี่สิบเอ็ดวินาที
เกือบ เพราะฉะนั้นตอนนี้ครอบครัวของป้าอีท

และได้รับกุญแจต่อชีวิต

ผมจะเลือกเฉลยข้อต่อไปจากเรื่อง

ทุกวันนี้ผมมีอาชีพเป็นรอพอครับ
เวลามีงานมีอะไรเขาถึงมาเรียกเอา

บางทีผมไปสามวันแล้ว

มันบวมขึ้นแล้วมันก็ปวด
ที่ว่าอดทนทำงานก็ต้อง

มีขนาดจำลองกี่นิ้ว
ตัวเลือกที่หนึ่งสี่สิบหกนิ้วครับ

ไม่พลาดนะครับถึงจะได้ลุ้นเงินล้านนะครับ
ถูกถูกถูกถูกถูก
ถูก

ถูก

มีขนาดจำลองสี่สิบเก้านิ้วครับลุงหวาน
ในตอนนี้นะครับครอบครัวของป้าอีทนะฮะ
มุทรประการได้รับทุนสะสมอยู่ที่หนึ่งหมื่นบาท

สองดอก ผมจะเลือกเฉลยข้อต่อไป
จากเรื่อง บ้านของเรา
ออกมาเมื่อ หกโมง

และคำถามสำหรับเรื่องนี้ก็คือ
กระต่ายบนเสื้อในรูปถ่ายใบนี้

น้องโบเลือกตอบตัวเลือกที่สอง
สอง ซึ่งเป็นคำตอบที่

รับเงินทุนไปต่อชีวิตหนึ่งหมื่นบาทและกุญแจต่อชีวิตสองดอก ป้าอีทยังมีโอกาสได้เลือกไขตู้
นัสจากกุญแจสองดอกนี้กุญแจต่อชีวิตนะครับ
เพราะฉะนั้นตอนนี้มีสิทธิ์เลือกกุญแจได้สองดอกครอบครัวของป้าอีทจะส่งใครมาเลือกกุญแจดอกที่หนึ่งครับ ป้าอีทกุญแจมีสองดอกสามารถส่งคนในครอบครัวมาตามจำนวนกุญแจ ป้าอีทค่ะ
ก็ได้หมายถึงว่าส่งมาทั้งสองคนก็ได้หรือป้าอีทจะเป็นคนเดียวก็ได้ ป้าอีทจะมาคนเดียวหรือจะเลือกใคร
ครับ มาคนเดียวนะครับ เชิญยืนประจำที่เลยครับ ป้าอีทค่ะ ค่ะ ป้าอีทครับป้าอีทมีสิทธิ์เลือกกุญแจสองดอก
ได้เลือกครบแล้วเป็นที่เรียบร้อยนะครับกุญแจทั้งสองดอกนี้มีเวลาไขทั้งสิ้นดอกละยี่สิบวินาทีแล้วผมขอให้ป้าโชคดีในการไขกุญแจขอให้ไขครั้งเดียวแล้วออกเลยถ้าไขแล้วไม่ออกให้รีบเปลี่ยนตู้ทันทีนะครับอย่าเสียเวลาเพราะว่าต้องรีบไขตู้ต่อไปขอให้โชคดีนะครับ
สองดอกมีเวลาทั้งสิ้นสี่สิบวินาทีใช้เวลาสี่สิบวินาทีให้คุ้มค่า
ถ้าพร้อมแล้ว เริ่มครับ

ไร หนึ่งหมื่นหนึ่งหมื่นหนึ่งหมื่นหนึ่งหมื่นหนึ่งหมื่นหนึ่งหมื่นหนึ่งหมื่นหนึ่งหมื่นหนึ่งหมื่นหนึ่งหมื่นหนึ่งหมื่น หนึ่งหมื่น ข้าวสารหนึ่ง

เหลืออีกหนึ่งตู้นะครับคือตู้ที่สองนะฮะ
โบนัสหลังตู้ที่สองจะได้โบนัสกลับไปบ้านเท่าไร

หลังตู้ก็คือห้าพันบาท
วันนี้เรามาสรุปกันก่อนนะว่าครอบครัวของป้าอีทจากสมุทรประการนะครับวันนี้
ได้รับทุนไปต่อชีวิตนะครับ
บาทพร้อมกับข้าวสารหนึ่งร้อยกิโลกรัมกลับบ้าน ไม่อดแล้วชโย

สองหมื่นบาทที่ได้ในรายการเราวันนี้ครับ
อีทจะนำไปต่อชีวิตอะไรก่อนเลยอันดับแรก

ถ้ารถมันแพงเราก็เอาเป็นโต๊ะก่อน
แล้วก็ตู้เล็กสักใบหนึ่ง

อันหนึ่งแก๊สบิ๊กสัก อันหนึ่ง

แล้วก็ค่อยขยับขยายขึ้นไปก็

จากเล็กเราค่อยต่อยอดขึ้นไปเรื่อยค่ะ
ป้ามาแล้วเนี่ยอีกหลายครอบครัวที่กำลัง

อยากให้กำลังใจอะไรกับเขาเหล่านั้น

ขอให้คนที่มีชีวิตเหมือนป้าให้ต่อสู้
เหมือนชีวิตของป้านี่ที่ต้องดิ้นลนทุกอย่าง
ทุกอย่างที่ทำได้เราทำมันเข้าไปค่ะไม่ต้องกลัว
ไม่ต้องกลัวความจนไม่ต้องกลัวทุกสิ่งทุกอย่างที่ขวางหน้าเรา
เรายังมีแรงปราบใดที่พระอาทิตย์ยังขึ้นอยู่
ขอให้ต้องสู้และอดทนทุกอย่างมันก็จะผ่านไปได้
จากปัญหามันก็จะหมดปัญหาจากความลำบากมันก็จะพ้นวิกฤตลำบากไปได้ค่ะ

ครับผมขอบคุณป้าด้วยนะครับขอบคุณทุกท่านด้วยนะครับ
คุณผู้ชมครับไม่มีอุปสรรคใดที่น่ากลัวเท่ากับหัวใจของตัวเอง
ถ้าใจเราสู้เหมือนกับครอบครัวของป้าอีทที่พร้อมสู้ทั้งกายและใจ
ถึงแม้ว่าจะมีโรคภัยไข้เจ็บเข้ามาเบียดเบียน
ผมขอฝากครอบครัวหัวใจแกร่งครอบครัวนี้ไว้ในหัวใจของคุณผู้ชมอีกหนึ่งครอบครัวนะครับ
วันนี้ขอบพระคุณอย่างสูงนะครับและขอให้คุณพระคุ้มครองครับ ค่ะ ถ้าคุณมีวิกฤตชีวิตที่หาทางออกไม่ได้ขอให้เราได้เป็น
โอกาสในการช่วยเหลือครอบครัวของคุณให้รอดจากวิกฤตนั้นพบ
กับผมและคำถามเพียงสี่ข้อที่จะต่อชีวิตของคุณได้ในเกมต่อชีวิตวันนี้หมดเวลาลงแล้วผมเอเชยามิชัยลาไปก่อนสวัสดีครับ ค้าขายค่ะขายมะพร้าวค่ะ
ปอกตั้งแต่สี่โมงไปถึงประมาณตีสอง ก็ไม่ได้หลับได้นอนละ
มันหมาลูกกูนี่แหละเลยป้าก็นอก
ขายไม่ค่อยดีเพราะตลาดที่กรุงเทพก็ปิด
ปอกมะพร้าวสิบหกลูกภายในเวลาสามนาที ระวังหน่อยนะครับ จะได้โบนัสกลับไปบ้านเท่าไหร่ หมื่นหนึ่งหมื่นหนึ่งหมื่นหนึ่ง

จะได้โบนัสกลับไปบ้านเถอะเลย
ย